รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม

ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue

แบบนี้สบายอยู่บ้านนะครับ

อยู่กับครอบครัวนะครับ

ช่อง สามสิบสอง เวลาบ่ายสามโมง

ในรายการร้องได้ให้ล้าน
จากความสนุกสนานแล้วอะไรมันจะดี

ว่าเพลงลูกทุ่งที่แท้จริงถูกต้องเนื้อเป็นอะไร
ได้ทั้งความเพลิดเพลินได้ดูคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งเก่งมาร้องเพลงให้ฟัง
ด้านล่างวันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยหล่อทุกคน
ต้อนรับคุณหนูตรีคุณน้ำทิพย์คุณคิวคุณวาวแล้วก็คุณวิมค่ะ
ค่ะคุณค่ะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณไปรื่นเริงเถลิงศกที่ไหนกันมาคะ
ทางด้านนี้นี่ลักษณะเป็นแบบว่าออกไปทางต่างประเทศนะฮะ

คิววาวิมคิว อ๋อ วาวิมคิว นี่
น้องคิวเองนี่เขาแต่งตัวเหมือนคุณชาย

มุดจดรับออเดอร์อยู่ไหนลูก
รักหลอกรักหลอกจึงหยอกเล่น

ดูก็รู้ทำอะไรนะฮะ ถือกระเป๋า
เบลบอย
มาทางด้านนี้นะแหมชื่อเขาคล้องจองกันนะวินกับวาว

สมัยนี้บางทีสถานะมันไม่ค่อยชัดเจนคุณป่า
เมื่อก่อนนี้ถ้าเราเป็นแฟนเราก็บอกว่าอ๋อเป็นแฟนค่ะ

แม่ฉันละชอบจริงเลยบุญชู
ตอนนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันนะเมื่อครั้งที่แล้ว

ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คุณโจ้ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่
ก็โทรศัพท์มากันมากมายผมก็ปิดสาย
วันนี้เขาจะเดินทางต่อไปด้วยชุดที่สดใส
ลงทุนไปซื้อเสื้อใหม่แพงมากเลยคุณเอ๋

กี่หมื่นกี่พันกันแล้วครับเนี่ย แหมร้อยหนึ่งคุณยังว่าแพง ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่

นี่ก็พันกว่าจุดละหมื่นกว่าบาทแค่นั้น

นี่ตอนใหม่เนี่ยตอนแรกเกิดเนี่ยยังไม่มีจุดนะครับ

โอ้แต่พี่โจ้ค่ะตอนนี้ในเนื้อเกม
พี่เท่มากเลยอะ นะ ในสัปดาห์นี้พี่ตั้งเป้าว่า โอ้ ขอบคุณ

เพลง ครับ อ้าว สี่ห้าเพลงก็อาจจะไปถึงเพลงที่แปดเลยนะครับ ครับ
แล้วก็จับตัวช่วยได้ข้ามไปสักเพลงหนึ่ง
แล้วก็ไปเจอเพลงเก่งอีกเพลงแค่นั้นแหละ

นั่นก็สิบเพลงแล้วนะคะพี่
เรามาดูสายันสัญญาสองนะครับคุณโจ้วันนี้นะครับ
สัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สี่นะครับ
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับ

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

โอ้

ด้านล่างเป็นไงฮะฟังจากเพลงแล้ว
คุณคิดว่าพี่โจ้เขาจะเล่นหรือจะไม่เล่น

เป็นเพลงที่ดังมากเลยค่ะ คือเพลงเพลง
เพลงนี้ง่ายกว่าทุกเพลงที่พี่โจ้ผ่านมา

หลังจากไปยืนที่ศาลเจ้าพ่อใหม่ของเราแล้ว

เขาบอกว่ายังไงคุณโจ้เล่นแน่นอน
เขาวิเคราะห์กันมาแล้วบอกว่าเพลงนี้ง่ายสุดพี่โจ้คิดว่าจริงอย่างเขาเมาส์ไหม
ใครเป็นคนพูด คุณน้ำทิพย์ นี่เป็นไง
ลงว่าเพลงนี้นะครับเพลงที่สี่มูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับคุณโจ้
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ถ้าหยุด รับสองหมื่นบาท
ถ้าเล่น แล้วร้องผิด รับหนึ่งหมื่นบาทถ้าร้องถูก
จากสีหน้ากริยาท่าทางเขาแล้วเนี่ย

คุณจ้อนะเดี๋ยวเหมือนจะใช้ค่ะ
ว่าคิดว่าน่าจะใช้ค่ะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มูลค่าสี่หมื่นบาทแล้ว

เพราะว่าเพลงนี้ก็เพลงที่สี่แล้วอะนะ
ถ้าใช้ก็เหลืออีกหกเพลง

มาถามเจ้าตัวเขาดีกว่าคุณโจ้นะครับ
ทางด้านล่างนี่นะครับเขาก็มีความเห็นกันหลายอย่าง
คุณโจ้ต้องเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะว่าคุณโจ้ต้องเป็นคนเล่น
คุณโจ้ครับ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช่ เอาล่ะ
ตัดสินใจแล้วนะคะว่าไม่ใช้
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันคุณป่า
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ มูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ที่สี่เพลงมา
คนงามพี่ตำเฝ้าจองน้องเจ้า
อย่างเราเขาคอยปกป้องพ้องภัย
ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเฉือน
ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมี
สบตาเหมือนดังภาพติดฝังเดือน
แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเทือง
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด

นวลน้อง
ขอจองตัวเจ้า
อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่
จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไร

เหงื่อซกเหงื่อซกมีเหงื่อซก
เป็นไงครับคุณโจ้ ห้าสิบห้าสิบ

มีไหมคะทันทันนะทันนะเป็นห่วงจังเลย

จะขยี้จะขี่จังหวะบ้างไม่เป็นไร
แต่เนื้อต้องครบ ขอให้เนื้อครบและถูก

นะฮะว่าผลออกมาจะเป็นไง

เพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับ
คุณโจ้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สี่ มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ถ้าเขาร้องได้ เขาจะรับ สี่หมื่น บาทแล้วก้าวไปสู่เพลงที่ห้า
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณโจ้ ร้อง
คุณโจ้ร้อง